เริ่มต้นด้วยข่าวจากวงการสงฆ์กันเลยนะคะ
เพราะว่าวงการสงฆ์ได้สูญเสียเกจิดังคือ
หลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์นะคะ
ซึ่งท่านได้ละสังขารอย่างสงบเมื่อกลางดึกที่ผ่านมา
โดยสิริอายุรวม หนึ่งร้อยหนึ่ง ปีค่ะ
ได้โพสต์ประกาศเมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนะคะ
ว่าพระราชมงคลวัชราจารย์หรือหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโม
เจ้าอาวาสวัดทานทหารหรือวัดห้วยด้วน
และเป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดนครสวรรค์
ได้ละสังขารเมื่อเวลาหนึ่งนาฬิกาสามสิบห้านาทีที่
โรงพยาบาลกรุงเทพสิริอายุ หนึ่งร้อยหนึ่ง ปี บวช เจ็ดสิบเจ็ด พรรษานะคะ
และในช่วงสายพระครูนิมิตศรีลาพรเจ้าคณะอำเภอหนองบัว
ได้ประชุมร่วมกับในอำเภอหนองบัว
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรหนองบัว
คณะกรรมการวัดและผู้นำชุมชน
เตรียมความพร้อมรับสรีระสังขารหลวงพ่อพัฒน์
ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณา
โปรดก้าวโปรดกระหม่อมพระราชทานน้ำสงสรีระสังขาร
พร้อมผ้าไตรและเครื่องสักการะและไทยธรรมพระราชทานค่ะ
ประมาณสิบห้านาฬิกาสรีระสังขารหลวงพ่อพัฒน์
เคลื่อนถึงวัดห้วยด้วนค่ะ
หลังจากนั้นเป็นพิธีขอขมา
และในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาจะรับน้ำสงพระราชทาน
เพื่อสงสรีระสังขารหลวงพ่อพัฒน์
และจากนั้นจะเป็นพิธีหลวงเจ็ดวันและพิธีปกติสองวัน
พร้อมทั้งจัดสวดพระอภิษฐรรมทุกวันโกนจนครบร้อยวันนะคะ
ซึ่งทางวัดได้ประกาศงดรับพวงหลีดแสดงความอาลัยค่ะ
หลวงพ่อพัฒน์นั้นนะคะคุณผู้ชมท่านเกิดเมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคมปี สองพันสี่
เป็นชาวบ้านสะทะเลตำบลย่านมัตซีอำเภอพยุหะครีรีจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ
อุปสมบทเมื่อปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ที่วัดสะทะเลบ้านเกิด
มีพระอาจารย์ยอดวัดขาวแก้วเป็นพระอุปชาค่ะ
หลวงพ่อพัฒน์สืบทอดวิชาจากหลวงปู่เทศวัดสะทะเล
แล้วไปเป็นลูกศิษย์หลวงปู่ชุบวัดพระบรมธาตุทุ่งยั้งจังหวัดอุตรดิตถ์
แล้วก็กลับมาจำพรรษาที่วัดสะทะเล
ต่อมาโยมพ่อและโยมแม่ได้ย้ายไปทำเกษตรกรรมที่บ้านห้วยด้วน
ข้าราชการท้องถิ่นทราบเรื่องจึงได้ขอให้โยมพ่อและโยมแม่ไปร่วมอาราธนานิมนต์
ให้ท่านมาจำพรรษาและพัฒนาวัดห้วยด้วน นับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบสาม มาจนถึงปัจจุบันค่ะ
หลวงพ่อพัฒน์นั้นเป็นพระเกจิอาจารย์ที่ชาวนครสวรรค์เคารพกราบไหว้
ท่านอนุญาตให้สร้างวัตถุมงคลด้วยเจตนาอันเป็นกุศลเพื่อนำรายได้ไปสร้างสาธารณสมบัติค่ะ
อย่างเช่นนำไปบูรณวัดสร้างโรงพยาบาลส่งเงินไปพัฒนาวัดอื่นๆทั่วประเทศ
แล้วก็ให้ทุนการศึกษากับเด็กด้วยนะคะ
อย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นคลิปนี้เมื่อวันที่ สิบเจ็ด เมษายนที่ผ่านมา
หลวงพ่อพัฒน์ก็ได้ให้พรลูกศิษย์ทั่วประเทศเนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ไทยหรือวันสงกรานต์นั่นเองค่ะ
ลูกศิษย์ลูกหาของท่านนั้นทั่วประเทศค่ะท่านผู้ชมค่ะ
แผงพระวัดห้วยด้วนค่ะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศวันนี้เนี่ย
ก็ต้องบอกว่าบรรดาเซียนพระนักสะสมวัตถุมงคล
พากันไปจับจองเช่าบูชาวัตถุมงคลเพื่อเก็บไว้เป็นที่ระลึกค่ะ
ที่ไปเช่าเพื่อไปสร้างกำไรก็มีเช่นเดียวกันนะคะ
ทีมข่าวเราก็ไปสำรวจมาค่ะ
นักสะสมวัตถุมงคลท่านหนึ่งเนี่ยบอกว่าวัตถุมงคลของหลวงพ่อพัฒน์รุ่นที่
เป็นที่นิยมที่สุดก็คือเหรียญรุ่นแรกที่สร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะคะ
ซึ่งคาดว่าราคาจะขยับสูงยิ่งขึ้นอย่างแน่นอน
รวมถึงรุ่นอื่นด้วยเพราะว่าหลังจาก หลวงพ่อ ท่านละ สังขาร ไป อย่างเช่นรุ่นเนี้ยรุ่นสร้างบารมีเนี่ ย

คนหนองบัวนี่สร้างเพื่อหลวงพ่อ เหรียญหลวงปู่นี่จะขยับก็คือเหรียญรุ่นแรก มีรุ่นแรกที่สร้างปีสามห้านะครับ ซึ่งการจัดสร้างเนี่ยมีน้อยมาก ไข่ปลามีไม่ไม่กี่พันเหรียญแล้ว
รุ่นรุ่นสองก็รุ่นอีกรุ่นหนึ่งรุ่นแรกก็คือรุ่นกระหนกข้าง

สละร่างไปเนี่ยเรามีความรู้สึกเป็นยังไงครับ

ค่ะก็จะมีพิธีหลวงเจ็ดวันนะคะแล้วก็พิธีปกติสองวัน
มีการจัดสวดพระอภิษฐรรมทุกวันโกนจนครบร้อยวันอย่างที่แจ้งนะคะ
ซึ่งทางวัดก็ประกาศงดรับพวงหลีดแสดงความอาลัยนะคะ